คุณผู้ชมครับย่านราชประสงค์ของประเทศไทยเป็นแหล่งช้อปปิ้ง
ให้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญระดับโลกของประเทศไทยนะครับ
งบประมาณลงทุนนั้นประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาทครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
เชื่อมไปยังทางออกฝั่งอมรินพลาซ่า
อันนี้เนี่ยก็จะทั้งหมดประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ
จากทางด้านของ เกสรทาวเวอร์นะครับ
ซึ่งใช้งบประมาณลงทุนทั้งหมดเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ล้านนะครับ
แต่จุดที่ดีเนี่ยก็คือว่าสามารถเชื่อมทางด้านของ เอ่อทางด้านท่าเรือนะครับ
ผู้ใช้ที่นั่นขึ้นมาใช้กับตัวราชประสงค์วอล์กเนี่ยได้
เกษรวิเลจใช้เงินเฟสแรก สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท

ศูนย์การค้าเกสร สี่ร้อย ล้านบาท
อมรินทาวเวอร์ เจ็ดสิบ ล้านบาท

ด้วยการเชื่อมต่อพื้นที่ศูนย์การค้าเกษร
เข้าสู่ตัวอาคารเกษรทาวเวอร์
ที่ศูนย์การค้าอมรินทร์พลาซ่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
อมรินทาวเวอร์ตั้งเป้าปรับปรุงแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อย
เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเกษรเออร์เบิลรีสอร์ท
พื้นที่เกษรคริสตัลบ็อกซ์ห้องจัดประชุมและสัมมนาลอยฟ้า
หลังจากเปิดตัวเกษรวิลเลจผู้บริหารกลุ่มเกษร Property คาดว่า
นักท่องเที่ยวย่านราชประสงค์จะเติบโตขึ้น สี่แสนห้าหมื่น คน

ในด้านของศูนย์จะเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่น คนจากเดิม หนึ่งหมื่น คนต่อวันค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาตลาดรีเทลในไทยชะลอตัว
แต่การกระตุ้นตลาดประกอบกับกิจกรรมที่สอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศ
ทำให้ยอดนักท่องเที่ยวในศูนย์เพิ่มขึ้นค่ะ
คาดว่าปีนี้วงการรีเทลจะดีขึ้น
จากความชัดเจนของรัฐบาลที่ส่งสัญญาณบวกให้กับนักธุรกิจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน